ข้าวละยัง ทำยังอยู่เนาะอายอุ้ยเพี้ยนไปนิดนึงขออภัย
บอกว่าคุณผู้ชมจ๋ากินข้าวหรือยังถ้าใครยังไม่กินนะคะนี่เลยค่ะ
มากองรวมกันตรงนี้นะคะเตรียมข้าวสวยมาข้าวเหนียวมา
พาไปเลยจ้ะกับเมนูเด็ดนะคะจากพี่ไมค์พี่รมพรแล้วก็พี่ฮายอภพร
มาค่ะพี่น้องแซ่บจวดกันนิดนึงข้าวสวยร้อนมาก่อนเลยจ้า
เพราะว่าพี่ไมค์พี่รมพรเข้าครัววางกระทะแล้วก็จับตะหลิวนะจ๊ะ
โชว์เมนูเด็ดเมนูนี้เลยกระเพราหอยเชอรี่ ปากนี้เชอรี่สะดุ้งแล้วนะ
ไม่คือหอยเชอรี่อร่อยนะเธอของอีสานน่ะตัวมันใหญ่ๆอะเธอ
จริงมันเป็นแมงแบบว่าหอยแบบสีชมพูชมพูที่อยู่ตามต้นข้าวไง

คุณผู้ชมดูแล้วน้ำลายแตกไหมล่ะ
เออนะคะแล้วดูลีลาซะก่อนนี่มันพ่อครัวหัวป่าตัวจริงนะจ๊ะ
วันขโมงโฉงเฉงขนาดนี้กลิ่นหอมฟุ้งจากอุดรลอยมาถึงนี่บันเทิงไทยรัฐเลย
ดูคล่องแคล่วมากเลยนะ นี่ค่ะเรานั่งอ่านข่าวกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชมค่ะบอกเลย
อยากจะได้กลิ่นแบบกลิ่นไหม้กระทะเลยข้างใน เออนะคะ ฉันเตรียมข้าวสวยรอแล้วค่ะลาด
พี่ไมค์บอกว่าเมนูนี้ทำได้ง่ายค่ะรับรองไม่มีเบื่อนะคะรับประกันได้เลย
รสกลมกล่อมค่ะเพราะเหยาะด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสสุกแซ่บไหม ปาด
ว่าทายอินไม่ใช่นะจ๊ะเนียนไปเอาไปราดบนข้าวสวยร้อนค่ะ
ไข่เจียวกรอบนะคะแล้วก็แตงกวาปลอดสารจากสวน
รับรองแซ่บนัวเด้อพี่น้อง ไปดูคลิปกันนิดนึงแล้วกันค่ะ นี่ชิมแล้วชิมแล้ว

อื ม อื มบอกเลยว่าแซ่บนัวกลิ่นกระทะเนี่ยลอยมาเลยแล้วแบบเป็นครัวแบบบ้านๆจริงๆ
ดูการตั้งครัวตั้งกระทะดูแบ็คกาวซะก่อนอยู่บ้านอะสบาย
คือเห็นแบบนี้รู้เลยว่ารสมือต้องอร่อยแน่ สุดยอดจวดๆไปต่อดีกว่านะคะ
อีกหนึ่งเมนูรับรองว่าน้ำลายไหลไม่แพ้กันค่ะตำบักแตงคุณผู้ชมค่ะ
ตำแตงปลาร้านัวอีหลีจ้าฝีมือพี่ฮายอภพรคุณผู้ชม ดูลีลาเขาก่อนลีลาสับแตงไม่ธรรมดา
นี่แหละที่จะให้โฟกัสคือลีลาสับแต่คุณผู้ชมมันไม่เหมือนใครนะและที่สำคัญดูมืออาชีพมากๆเลย
แม่ฮายเนี่ยคือแม่ค้าส้มตำรสเด็ดอินเตอร์นะจ๊ะ
บอกเลยคุณผู้ชมคะดูลีลาการหั่นแตงกวาซะก่อน

เซียนมากเลยนะจ๊ะเออนะคะ
ป้อมเนี่ยยังต้องมาขอสูตรนะบอกเลย
นี่เอามายั่วกันยามบ่ายแบบสุดเลยนะเนี่ย พี่แจ๊ค
นั่งเงียบนี่คือเธอน้ำลายน้ำลายแตก
คือเตรียมวิ่งแล้วเตรียมวิ่งไปหาครกแล้วข้างล่างแล้ว
เคยกินแม่ฮายแกตำให้กินอร่อยมากคุณผู้ชม
คือสูตรบ้านเราเรานี่แหละ

ก็จับสากนะคะตำส้มตำโขลกโป๊กไปก่อนเลยค่ะ
มองผิดมองเผินเป็นยังไง

แซ่บแซ่บแซ่บแซ่บทั้งเทสทั้งแซ่บแซ่บมาถึงสวง

แต่แม่งึดนิดนึงเพราะว่าปูที่ร้านเขาหมดไง

แหม งืดแปลว่างงแปลว่า
ได้ไอเดียแล้วนะว่าบ่ายนี้เราจะกินอะไรดี

เลยเนาะ คุณผู้ชมคะวันนี้